คุณผู้ชมคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ยืนยันว่าไม่ได้ไปหาเสียงอะไร
แต่จะไปดูปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนที่กาลสิน
หลายอย่างเลยนะคะมีภาพน่ารักของท่านนายกรัฐมนตรีเยอะเลยติดตามจากรายงานของ
ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีค่ะ ถือเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนหมู่เฮาชาวอีสานกันอีกครั้งของนายกลุงตู่แหมรอบนี้เรียกว่าเดินส
ชียิป ชมโครงการส่งเสริมทอผ้าไหมแพรวาตำบลบ้านโพนอำเภอคำม่วง ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า โอกาสนี้นาย
รัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคน
ก็ได้ใส่เสื้อผ้าไหมแพรวา
เอาอกเอาใจคนในพื้นที่กันไปแบบเนียน
รอบนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมทำทุกอย่างที่ชาวบ้านชื่นชอบ
สวมบทบาทนักชิมกินทุกอย่างที่พี่น้องนำมาเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงแจ่วบอง
ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวแดะงา
รวมไปถึงหนอนไหมที่นายกรัฐมนตรี
ถึงกับหยอดคำอ่อนคำหวานใส่ชาวบ้านว่า

แสดงว่าเราก็มีเยื่อใยต่อกันนะจ๊ะ
นอกจากภารกิจที่ชิมทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้ว
พลเอกประยุทธ์ยังออดอ้อนชาวบ้านด้วยว่า
ก่อนที่จะเดินทางมาวันนี้

ต้องฉีดยาไปถึงสามเข็ม

ว่าจะไม่ได้เดินทางมาหาประชาชนชาวจังหวัดกาลสิน
ส่วนชาวภูไทยเขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
จัดขบวนฟ้อนรำต้อนรับคณะนายกรัฐมนตรีกันอย่างสวยงาม
สงสัยจังหวะเพลงกับท่าลำที่อ่อนช้อยเนี่ยแหละค่ะ
เลยทำเอานายกลุงตู่ถึงกับเคลิบเคลิ้ม

แหมทั้งชิมทั้งเต้นเล่นใหญ่อย่างนี้ก็เลยไม่หายป่วยสักที

เข้าไปสอบถามเจ้าตัวว่ายังลงพื้นที่ไหวไหมคะท่านนายก
นายกรัฐมนตรีเขาก็มีปฏิกิริยาตอบกลับมาทันที
จะตอบกลับมายังไงไปฟังเสียงนายกกันค่ะ
อ๋อนายกไปขวา

นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ

ก็ฟิตเดินทางไปตรวจโครงการลุ่มน้ำลำพะยังตอนบน
อุโมงผันน้ำลำพยังภูมิพิพัฒน์
และโครงการฝ่ายลำพะต่อทันที
ภาพรวมภารกิจครั้งนี้หากมองผิวเผินอาจนึกว่าท่านนายกลุงตู่กำลังลงพื้นที่หาเสียงอยู่ก็เป็นได้
เพราะดูยังไงยังไงยิ่งแนบเนียนเหมือนนักการเมืองเข้าไปทุกที ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
กส่วนตัวจอดรอรถทัวร์อยู่ที่ปากทาง น้องโทรนัดจริงจัง สิหวนคืน